ก็เจ๊หนึ่งบางปูเมื่อวานนี้ไปเจอมา

ไม่ใช่รถของพี่โก้นะคะอดีตสามีของพี่สิริพรค่ะ

เป็นเมียน้อยพี่เป็ดเชิญยิ้มไงก่อนหน้านี้
โดนเมาส์เพราะว่านางไปเล่นก่อนบ่ายนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ค่ะอีกบทบาทหนึ่งนางก็ชอบทำบุญมากนะคะ
ล่าสุดก็ไปเดินตามพระนะคะแล้วก็ช่วยบริจาคเงินด้วย
ไปฟังความรู้สึกที่ได้ช่วยเหลือนะคะตรงนี้
แล้วก็เรื่องที่เป็นเมียน้อยพี่เป็ดเชิญยิ้มด้วยไปฟังเลยค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์
เราทำหน้าที่ของเราได้อย่างเต็มที่ค่ะก็คือ
บำรุงพระพุทธศาสนาไปโดยเฉพาะวัดพระบาทน้ำพุนะคะ
เราก็รู้อยู่ว่าค่อนข้างที่จะลำบาก
เรื่องหนึ่งเรื่องอาเป็ดเคลียร์หน่อยค่ะบางคนบอกว่าเป็น
พี่แจ๊คมาเห็นจะเห็นเหตุการณ์จริงเลยคุณลูกกับคุณสามีมา
อย่างนี้คือเรามีครอบครัวแล้ว อาคือผู้มีพระคุณค่ะแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ให้โอกาสเรา
คนบอกว่าใช้ไต่เต้าเต้าไต่ไปเล่นก่อนบ่าย ค่ะ เปล่า ไม่ใช่โชว์รูมรถ แต่รถด้าน หลังไม่ไม่ได้ขายรถแต่เขาเอารถไปฝาก อ๋อบ้านนางเป็นเน็ตไอดอลนางรวยคุณผู้ชมค่ะแต่เคลียร์กับเรื่องอาเป็ดไปอีกหนึ่ง ไม่มีเลย นี่บ้าน เจ๊หนึ่งเหรอคะทำไม รถเยอะจังเขาขายรถเหรออ๋ออ๋อ